ดูเรื่องของมาวินมาวินที่ตกเจ็ดสกี

ถ้าวันนี้เข้าวันที่สิบสี่แล้วคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าครอบครัวบอกจะทำทุกวิถีทาง
เพื่อช่วยให้การค้นหาสำเร็จ

เมื่อวานนี้นะฮะเขาไปไหนกันรู้ไหม
ไปกลางเขื่อนเลยไปจุดพลุ
ไปจุดผู้เพื่อขอขมาเจ้าแม่คงคา
เปิดทางให้เจอมาวินหน่อย

ใครให้ทำอะไรทำหมดน่ะผม เชื่อว่าทุกครอบครัวทำแบบนั้น ใช่ค่ะ

ของการค้นหามาวินเนธเดชาอายุสิบแปดปี
ที่จมน้ำในเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ครอบครัวยังรอแล้วปักหลักรอด้วย นะ

เมื่อวานนี้คุณแม่เก๋เกษลาเฟื่องฟูแม่ของมาวิน
กับญาติญาติแล้วก็กลุ่มเพื่อนของมาวินจุดพลุฮะที่กลางเขื่อนเลย
เพื่อบอกกล่าวพระแม่คงคาแล้วท่านเจ้าป่าเจ้าเขา
รวมถึงดวงวิญญาณต่างให้ช่วยเปิดทาง
ให้เจ้าหน้าที่ค้นหาน้องมาวินให้เจอโดยเร็ว
สำหรับปฏิบัติการค้นหาเมื่อวานนี้ทีมงานนะครับของผู้ใหญ่เบียร์
เจ้าหน้าที่แล้วก็กู้ภัยอายุทยาร่วมใจ
มูลนิธิพิทักการแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
ยังคงใช้โดรนใต้น้ำดำค้นหาครับ
ไปบริเวณเครื่องซาวเดอร์ที่จับสัญญาณของวัตถุต้องสงสัย
ที่ระดับความลึก๑๐๘เมตรได้
แล้วสแกนเจอวัตถุคล้ายคล้ายคล้ายขามนุษย์คุณผู้ชม

แต่เมื่อส่งโดรนลงไปค้นหาไปเจอท่อนไม้ใหญ่ฮะ
กลายเป็นท่อนไม้ใหญ่ นอนอยู่ลักษณะราบ

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่อีกชุดนะครับลงดำน้ำค้นหาบริเวณตระแกงหน้าเขื่อน
เนื่องจากสองวันก่อนกระแสน้ำในเขื่อนค่อนข้างแรง
คาดว่า ร่างของมาวินเนี่ยอาจจะลอยไปติดอยู่ที่ตระแกงหรือเปล่า
ประกอบกับเครื่องสแกนโซน่าเคยตรวจพบวัตถุบางอย่าง

แต่บริเวณตะแกรงนี้คุณผู้ชมฮะถ้าจะลงไปค้นหา
เจ้าหน้าที่เขาต้องปิดเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้า
อย่างที่เราทราบดีว่าศรีนครินเป็นเขื่อนใหญ่

ฉะนั้นกว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถลงดำน้ำค้นหาได้ก็สี่โมงเย็นแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
กู้ภัยยี่สิบคนดำลงไปดำลงไปที่ระดับความลึกสามสิบห้าเมตร
แต่การดำน้ำค้นหาก็ยังไม่เจออะไรครับ
เจอแต่ถังน้ำมันสองร้อยลิตรที่จมอยู่ใต้เขื่อน
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าร่างของมาวินไม่น่าจะลอยมาติดบริเวณตะแกรงหน้าเขื่อนนี้หรอก
เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ราบแล้วน้ำไม่เย็นมาก
คือน้ำไม่เย็นเนี่ยร่างของมาวินถ้าอยู่แถวนี้น่าจะลอยขึ้นมาแล้วครับ
คิดว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่น่าจะมีศพติดหรืออะไรแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นพื้นเรียบ
มันต้องสิบสองวันแล้วใช่ไหมครับแล้วสิบสองวันเนี่ยนะครับสภาพของศพถ้าไม่ติดเนี่ยยังไงก็ต้องลอย
นะครับหรือไม่ การลอยนะครับถ้าเกิดอยู่ในกระแสน้ำลึกๆเนี่ยระดับ ร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะครับ
การที่ศพเนี่ยมันไม่พองมากจนเกินไปทำให้ดีดขึ้นมาได้เนี่ย
มันก็อาจจะทำให้ ลอยอยู่ บริเวณช่วงน้ำที่มันเย็นจัดอะไรพวกนี้ครับ
อย่างที่นำเรียนตอนต้นเมื่อวานครบ สิบสาม วันวันนี้เนี่ยจะเข้าสู่วันที่ สิบสี่
แม้จะต้องผิดหวังมาทุกครั้ง แต่คุณแม่เก๋ไม่ถอดใจ
บอกจะเฝ้ารอต่อโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้แปดพฤศจิกายนทำไมอะ
วันลอยกระทงไง แม่บอกจะลอยกระทงกับลูกชายครับ ค่ะ
จะขอขมาพระแม่คงคาตรงนี้แหละ ให้ช่วยเปิดทางให้ลูกกลับมาหาแม่
แม้จะเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแม่ก็รับได้
คุณผู้ชมครับปฏิบัติการค้นหาร่างของมาวินเนี่ย
นอกจากได้ความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยจากหลายมูลนิธิแล้วนะครับ
ยังมีคนที่อยู่เบื้องหลังภารกิจนี้อีกหนึ่งคนใครอะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือแพร่ของเจ๊กิ่งนะฮะสำคัญยังไง
เจ๊มาทุกวัน เออเอาก๋วยเตี๋ยวเอาข้าวน้ำ อ๋อ
แล้วลากแพร่มาจอดเทียบแพร่ปฏิบัติการเจ้าหน้าที่เลย

โอ้โหเจ๊เลี้ยงเจ้าหน้าที่ครับที่มาปฏิบัติการค้นหามาวิน นะฮะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทีมงานมาตลอดสิบวันแล้วคุณผู้ชม
เกือบสิบวันแล้ววันละเกือบร้อยชาม
เจ๊กิ่งนางสาวนิตาวัยยิ่งยุทธเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่คิดเงินเลยนะกับคนที่มาร่วมค้นหามาวินเนี่ย
ไม่เอาเลยไม่เอาบาทเดียวก็ไม่เอา นะครับ
กิ่งบอกว่าอยากมีส่วนร่วมในการค้นหามาวินฮะ